แหมตัวเลขก็อยากได้นะคะ
แต่ว่าโควิดก็กลัวทำยังไงดี
ต้องกลัวถูกแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะ
สองสามีภรรยาไปที่นี่ค่ะคำชโนธ
ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาที่
บ้านดุงอุดรธานีแล้วยังไงต่อคะ

ก็แค่เขาสองคนติดโควิดโอมิครอนนะคะ

เพราะว่าต้องไปตรวจสอบต่อนะคะ

ไทม์ไลน์มาจากน้องคายไง

จากน้องคายไปบ้านดุงอุดรธานี
คุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ตามหน้าจอเลยนะคะ

เขามีภรรยาเป็นชาวไทยอายุยี่สิบหกปี
อาศัยอยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่หนองคาย

เป็นอำเภอรอยต่อติดกับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ไปไม่ไกลไงก็เลยไปที่นั่นนะคะคำชโนธ
ทีนี้ไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อทั้งสองรายเป็นยังไง

ว่าวันเวลาดังกล่าวท่านไปใกล้สองคนนี้หรือเปล่า

ทั้งสองคนเดินทางจากกรุงเทพมหานคร

จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
แล้วจากนั้นเวลาสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ไปร้านสะดวกซื้อที่ตำบลเสริมอำเภอโพนพิสัยจังหวัดน้องคาย
ธันวาคมค่ะไล่ต่อเลยนะคะสักประมาณสิบโมงถึงเที่ยง
บิ๊กซีบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ทานโทษนะคะแล้วแต่ละที่เนี่ยคนเยอะทั้งนั้นเลยนะคะ
ธันวาคมเก้าโมงเช้า จนถึงเก้าโมงสิบนาทีเห็นจะได้
ไปที่ว่าการอำเภอเฝ้าไร่หนองคาย
แล้วก็ช่วงบ่ายสองครึ่งไปแวะที่เต็นต์รถโชคทวีทรัพย
จังหวัดอุดรธานีไฮไลท์อยู่ที่วันที่ ยี่สิบห้า คริสต์มาสค่ะ
ธันวาคมเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาถึงสิบสี่นาฬิกา
เดินทางไปที่คำชโนธบ้านดุงอุดรธานี
เพื่อตั้งใจจะไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
แต่ทั้งสองคนยืนยันว่าณตอนนั้น
คุณผู้ชมดูนะคะณตอนนั้นใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
จากนั้นวันที่ยี่สิบหกธันวาคมเอาล่ะเริ่มแล้วสามี
เริ่มมีอาการไอแห้งภรรยาเริ่มมีอาการเจ็บคอ
ปรากฏว่าฝั่งสามีผลเป็นบวกภรรยาผลยังเป็นลบ
ภรรยาต้องตรวจซ้ำค่ะสี่โมงวันเดียวกันสี่โมงเย็นวันเดียวกัน
คราวนี้แหละชัดเลยผลเป็นบวก ผลเป็นบวกนะคะแล้วพอเป็นบวกปุ๊บ
คราวนี้พอไปตรวจปุ๊บยืนยันแล้วว่าทั้งสองคนติดโควิด
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้สายพันธุ์จนกระทั่งมีการไปถอดรหัสพันธุกรรม
คอนเฟิร์มว่าเป็นสายพันธุ์โอมิครอน
โอมิครอนค่ะคุณผู้ชมตอนนี้สสจ.หนองคายกำลังประสาน

คนที่มาเที่ยวคำชโนธในวันและเวลาดังกล่าว
ว่าอาจจะติดโควิดสายพันธุมิครอนไปด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นทางสสจทั้งสองจังหวัด
ก็เลยอยากให้คนที่ไปเที่ยวคำชโนธ
ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เวลาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเรื่อยไปจนถึงบ่ายสอง
อยากให้ท่านไปตรวจโควิดนะคะอยากให้ท่านไปตรวจโควิดนะคะ

มันรูช่องข้างแก้มกระพุงแก้ม
มันมีโอกาสหลุดรอดออกมาได้นะคะ

ตรวจตรวจสอบตัวเองด้วยด้วยความเป็นห่วงนะคะ
มาดูตัวเลขวัคซีนหน่อยความหวังของมวลมนุษยชาติ
ความหวังของคนไทยด้วย ยี่สิบแปด ธันวาคมฉีดไปได้ สามแสน กว่านะคะ
เข็มหนึ่งสองสามตามลำดับหน้าจอเลยอยากให้โฟกัสเข็มสามมากขึ้นนะคะ
ตอนนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อย กับสี่รายนะคะ ภาพรวมภาพรวมค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอะ ร้อยสามล้านแล้วเหรอ ร้อยสามล้านนะคะ
เข็มสาม หกล้านกว่า เข็มสองก็ยังไม่ไปถึงห้าสิบล้านที่ตั้งใจไว้นะคะ
เหลือเวลาอีกสามวันเหลือเวลาอีกสามวันนะคะ
ไอ้สามวันนี้เรานับเป้าหมายคือ ร้อยล้านร้อยล้าน
แต่อยากให้โฟกัสเข็มสองและสามแล้วตอนนี้ไอ้ร้อยล้านเราไปถึงแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นระมัดระวังดูแลตัวเองด้วยนะคะโดยเฉพาะปีใหม่หยุดยาว
ถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะอย่าไปในที่สาธารณะคนเยอะค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าออกไปที่สาธารณะคนเยอะเนี่ยทางราชการเขาออกมาแล้ว
ว่าไอ้หน้ากากผ้าอาจจะใช้ป้องกันโอมิครอนได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็น
ต้องใช้หน้ากากอนามัยแบบที่พี่ต้นใส่แบบที่เราใส่อยู่นี้
แต่ถ้าจะใช้หน้ากากอนามัยแล้วใช้หน้ากากผ้าครอบอีกที
อันนี้ได้ อ่าก็ อันนี้จะดีเลย
ยังไงก็ถ้าออกไปในที่สาธารณะคนเยอะก็ถ้าเป็นไปได้ก็เลือกใช้หน้ากากเป็นหน้ากากอนามัยก่อนนะครับ

จะมีรูปทรงบางส่วนที่มันสามารถคุมได้ถึงตรงแก้มด้วย